ไปหาอะไรกินให้มันสบายใจกันหน่อยละกันนะคะ
จะพาไปกินขนมอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยกินนะคะ
ขนมไส้ไก่ ขนมไส้ไก่ ขนมไส้ไก่เคยกินแต่ไส้ไก่เฉย
ไม่คราวนี้เป็นขนมนะคะกรอบเกลียวแน่นอนนะ
ไปดูกันว่ามีกระบวนการมีหน้าตาเป็นยังไง
ขดอยู่เนี่ยเหรอ เหมือนไหมล่ะ
เหมือนจริงนะ เหมือนไส้ไก่เล็กนี่นะ
เขาเรียกว่าขนมไส้ไก่เป็นสูตรของนางสาวประภัยพันธ์วัฒนรุกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
เป็นสูตรของคุณพ่ออายุกว่าร้อยปีแล้วสูตรนี้มีมานานกว่าร้อยปีแล้วก็ถือว่าเป็นสูตรที่
คิดค้นเป็นบุคคลแรกและคนเดียวที่ยังคงทำขนมนี้อยู่นะชื่อว่าไส้ไก่สู้ศึก
วิธีการทำเนี่ยนะคะก็คือใช้แป้งที่มีส่วนผสมคล้ายกับปลาท่องโกนี่แหละ
เอามานวดแล้วก็รีดให้เป็นเส้นเล็กนะคะ
แล้วก็บิดเป็นเกลียวคล้ายเลขแปดแขวนเอาไว้แบบนี้ให้มันเซ็ตตัว
แล้วหลังจากนั้นที่ได้เป็นแป้งขดเป็นเลขแปดเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ต้องใช้แรงงานคนพอสมควร
เพราะว่ามันมีกระบวนการหลายอย่าง

คนนึงก็นวดถูบางคนก็จับพันใช่ไหม
ใช่บางคนก็นั่งทอดแบบนี้แหละนะคะ
เรียกว่าทอดออกมาให้เป็นสีเหลืองทอง

ให้สวยงามแบบนี้นะคะ
ถ้าร้อนไปถ้าทิ้งไว้นานไปก็ไหม้อีก

ก็มีเพียงครอบครัวของคุณป้าประภัยพันธ์นี่แหละ

ที่ทำอยู่อยู่ที่ประจวบคีรีขันนะ
แต่ขนมชนิดนี้นิยมมากที่ภูเก็ต

และนอกจากนั้นก็ยังนิยมไปที่เมืองปีนัง

เดี๋ยวไปดูที่ภูเก็ตนี่นะเขานิยมขนาดไหน
เขานิยมทานเป็นเมนู

อย่างเช่นข้าวต้มกินกับโจ๊ก

สังขยาก็ได้หรือขนมจีนก็นิยมทาน

ใช่ค่ะเพราะว่ารสชาติมันก็จะมัน

ยิ่งทานร้อนนี่แบบโอ้โห
อร่อยทานเคี้ยวกันเพลินเลยทีเดียวนะคะ
เรียกว่าเป็นขนมสูตรโบร่ำโบราณ
ที่ขายดิบขายดีที่ภูเก็ตเหมือนกัน
ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวภูเก็ตก็ซื้อมาฝากเราหน่อยนะ

ครับเอาละไปลองทานกันได้เห็นแบบนี้แล้ว
ทานกับจิบชากาแฟร้อน